เหตุการณ์บนท้องถนนค่ะคุณผู้ชมค่ะนาทีชีวิตจริงเพราะว่า
โชเฟอร์แท็กซี่คันนี้เนี่ยขับขับรถอยู่แล้วเกิดอาการชักเกร็งควบคุมรถไม่ได้นะคะ
ก็พุ่งชนกำแพงบ้านคนที่สี่แยกประชาราชบำเพ็ญใกล้ๆสำนักงานเขตห้วยขวางค่ะ
ทะลุแบบนี้เลยนะคะบาดเจ็บสองก็คือคนขับแท็กซี่กับผู้โดยสารนี่แหละค่ะ
ตอนหกโมงครึ่งเมื่อเช้านี้เองนะคะตำรวจได้รับแจ้งรถแท็กซี่เสียหลักชนกำแพงบ้าน
แล้วไฟเนี่ยลุกไหม้รถด้วยคุณผู้ชมค่ะนะคะก็ผู้บาดเจ็บสองรายคือ
นายวิสุทธิ์นิติกุลเป็นคนขับนะคะอีกรายหนึ่งเป็นผู้โดยสารผู้หญิงศีรษะแตกค่ะ
ก็สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าระหว่างที่นายวิสุทธิ์กำลังไปส่งผู้โดยสาร
พอมาถึงตรงนี้ก็เกิดอาการชักเกร็งแล้วรถก็เสียหลักพุ่งชนกำแพงนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบตรงสามแยกประชาราชบำเพ็ญ
ก็พบว่ามีคนงานกำลังเอาแผ่นสังกษีเนี่ยมาตีปิดกำแพงตรงที่เกิดเหตุเอาไว้นะคะ
เพราะว่าโดนรถขับชนทะลุเมื่อเช้านี้เนี่ยค่ะก็ถูกปิดเอาไว้แบบนี้ก่อนค่ะ
สารวัตรสอบสวนสนห้วยขวางเนี่ยหลังจากที่สอบสวนนายวิสุทธ์นะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าเขาบอกว่าตอนที่ขับรถมาถึงตรงนี้เนี่ย
จู่ก็เกิดอาการเกร็งไปทั้งตัวค่ะแขนขาเนี่ยยกไม่ขึ้น
ก็เลยไม่สามารถควบคุมรถได้รถพุ่งเข้าชนกำแพง
ผู้โดยสารก็เลยได้รับบาดเจ็บไปด้วย
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพชรเวศนะคะ

ตำรวจจะเชิญตัวมาสอบสวนหาข้อเท็จจริง
และชดใช้สิ่งที่เสียหายต่อไปค่ะ